มาถึงอีกหนึ่งข่าวที่ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ฮอตมากเลย

ถ่ายเรื่องนี้ที่เชียงใหม่กลางคืนกลับไปนอนลำปางเช้ามาเข้าฉาก

อารมณ์แบบเป็นบ้านเมืองบ้านต่างอากาศอะค่ะ

ของของแองจี้ก็ลำปางเหมือนกัน

นั่งอยู่ข้างแบตเตอรี่ไฟฟ้าเลย

ใช่แล้วนอนข้างหม้อแปลงเลยล่ะ

หมายเรียกนะครับไปเป็นพยานในคดีกาดมารินสกายลุมซ้อมลูกชายนายพล
นะครับผม ซึ่งปิดไปแล้วลื้อเลย เหลือแต่ลานเปล่า โอ้โหทีนี้
ถูกต้องนะครับนะฮะตอนนี้เป็นประเด็นเรียกได้ว่าใหญ่เลยทีเดียว
ช่วงบ่ายเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับหนุ่มหมากปรินเนี่ยนะครับได้ชี้แจงถึงกรณีที่เข้ามา
มีเอี่ยวในเหตุการณ์กาดรุมกระทืบลูกในพลว่า

แต่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยผมเองไม่รู้เรื่อง

ก็ไปพร้อมกับพี่ทีมงานกองละคร
แล้วก็มีคนเข้าห้องน้ำพร้อมกับตนเป็นน้องผู้ชายคนนึง
ซึ่งไม่ได้ไปเข้าคนเดียวแบบส่วนตัวเหมือนที่เป็นข่าว
ไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ไปไม่มีใครกันให้เขา
ใช่ซึ่งเนี่ยตนเองก็ยืนทำธุระอยู่ข้างกับน้องนั่นแหละ

โอเคหมายถึงกับน้องนั่นคือน้องที่ไปกับเขา น้องที่เข้ามา

ไม่ได้รู้จักกันก็เข้าพร้อมกัน

ทุกอย่างปกติ เขาก็น่าจะเข้าไปในทีเดียวอยู่แล้ว

ถ้าจังหวะที่มันรวดเร็วหรือว่าช่วงจังหวะที่มันเร่งรีบเนี่ย

แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เร่งรีบก็เรื่อย

ฉี่จะหมดแล้วแต่ยืนนานไว้

ได้เพ่งพินิษว่าเอ๊ะพี่มดดำเสร็จหรือยังนะ

กลับมาที่หมากกันบ้างดีกว่านะฮะ
ส่วนโลกโซเชียลเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าตนเนี่ยเข้าห้องน้ำนาน

แล้วก็ล้างมือแล้วออกมาไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น
ตอนเช้ามาเห็นข่าวมาก็ตกใจนะครับ
เมื่อถามว่าได้ยินเสียงคุณบอลแฟนน้องอุ้ม
ตะโกนพูดกับลูกในพลหรือไม่
มากปินบอกว่าไม่ได้ยินครับทุกอย่างปกติ
ไม่รู้เรื่องจริงมาทราบอีกทีก็ตอนเช้าเลย
ตอนนี้ครอบครัวเครียดมากว่าตนเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ส่วนตัวก็เครียดกับเรื่องนี้ครับเป็นกังวลว่า
ทำไมอยู่ดีถึงมีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วย
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้คุยกับน้องอุ้ม
แต่น้องอุ้มเนี่ยก็ฝากขอโทษนะครับที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ขอโทษที่มีชื่อน้องหมากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ส่วนหมากอ่าส่วนหมายเรียกเพิ่งทราบมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว
ฝากถึงครอบครัวของผู้เสียหายหนุ่มหมากบอกนะครับ
ทุกคนไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็อยากให้ประชาชนเนี่ย
เสพข่าวสารกันอย่างมีสตินั่นเอง นะครับผม อืมอืม

อันนี้นักข่าวไปสัมภาษณ์ตอนที่น้องหมากจะไปที่เชียงใหม่

พอ มาถึงที่ เชียงใหม่มาที่เชียงใหม่ห้าโมงเย็น อันนั้นกลับมา
พระเอกหนุ่มหมากพร้อมทนายความและคนติดตามได้บิน
ตรงไปเชียงใหม่เพื่อเข้าพบนะพันธุ์ตำรวจเอก
ธีรพลอินทรลิปนะครับ รองอ่าผู้บังคับการนะครับอ่าอืม

ตามหมายเรียกในคดีกาดมารินสกายรุมทำร้ายลูกชายในพล

และพูดทุกอย่างที่ทราบไปทั้งหมด

แต่ไม่เห็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้เสียหายถูกรุมทำร้ายและ
หากพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็พร้อมจะให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างเต็มที่ครับ

อยู่ที่ทะเลาะวิวาสอย่างเดียวครับ
มันกลายเป็นเรื่อง มันกลายเป็นเรื่องการเปิดผับ
เปิดใกล้สถานศึกษา

ถูกต้อง ลามไปหมดแล้วตอนนี้นะครับผมส่วนน้องเจมส์บอลก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว เช็คหมดเลย
อ่าเห็นในภาพ ตอนนี้ก็ทำบุญแล้วก็เตรียมจะบวช

ต้องนะครับผมนะฮะน้องเจมส์บอลก็บอกว่านะฮะตอนนี้เนี่ย
หลังจากที่อาการดีขึ้นแล้วนะครับก็บอกว่าไม่โกรธคู่กรณีครับ
ด้านแม่เผยไม่มีการโอนคดีบอกมั่นใจทำงานของตำรวจในท้องที่
ต่อจากนั้นก็จะวางแผนบวชแก้กรรมให้กับลูก
เดี๋ยว หมายถึงคุณแม่บวชเหรอ?

คือลูกชายจะไปบวชด้วยและแม่ก็จะไปบวชด้วยนะครับผม

โดยคุณแม่นะครับกล่าวว่าในส่วนของคดีความเนี่ย
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามขั้นต่อไป
ไม่มีการโอนไปทางกองปราบเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจ
ตำรวจที่ทำคดีนี้ก็เลยอยากจะโอนคดีไปให้ทางกองปราบปรามเนี่ย
ได้ทำคดีแทนแต่ล่าสุดคุณแม่บอกว่าก็ไม่มีการโอนนะครับ
เนื่องจากเชื่อมั่นในปฏิบัติการของตำรวจนะฮะท้องที่อยู่แล้ว
วันนี้ได้พาลูกชายออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีภารกิจต้องไปที่จังหวัดน่านครับ
ส่วนเรื่องไปที่วัดน่านใช่ไหมครับไปไหว้พระธาตุแช่แห้ง

และวางแผนบวชแก้กรรม

ส่วนเรื่องที่ฝ่ายคู่กรณีจะให้ผู้ใหญ่เดินทางมาเจรจานั้นเนี่ย
ต้องขอเวลาทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
รับว่าไม่สบายใจแต่ขอให้เป็นไปตามรูปคดีนั่นเองครับ
ส่วนน้องเจมส์บอลก็บอกว่าตอนนี้ตาของตน
ยังมองเห็นไม่ค่อยชัดแล้วก็ยังบวมอยู่

ส่วนในเรื่องคดีความก็ขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
วันเกิดเหตุที่มีดาราเข้าไปใช้ห้องน้ำชายนั้นเนี่ย
ตนยังไม่ทราบว่าเป็นใครน้องเจบอลก็ยังไม่ทราบนะครับ

เพราะเชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เออก็น่าจะจบเดย์